ครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ผมเองก็อยากรู้ว่ามันจะจบยังไง
คุณผู้ชมเองก็คงอยากติดตามความคืบหน้า
ที่เชียงใหม่จำได้ไหมครับกรณีที่มีชายหนุ่มมาฉุดหญิงสาวไป
ผู้หญิงคนนี้มีครอบครัวอยู่แล้วมีลูกแล้วมีสามีแล้ว
จนกระทั่งสามีบอกกับตำรวจบอกว่า กลับมาเถอะมาคุยกัน
แล้วมาบอกว่าเธอจะเลือกใครวันนี้เธอเลือกแล้วครับคุณผู้ชมครับค่ะ
กรณีที่ตำรวจตามจับกลุ่มตัวนายอ่องหยุ่น
เป็นนุ่มชาวไทยใหญ่ที่ก่อเหตุฉุดนางสาวส้ม
ภรรยาของคนอื่นเขาเนี่ยนะฮะขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เจ้าตัวรับบอกว่าเป็นรักแรกพบ โอ้โห
แม้ว่าผู้หญิงจะมีสามีและมีลูกแล้วก็ตาม
หลังจากถูกสอบสวนฝ่ายหญิงที่โดนฉุดบอกว่า
ไม่ได้โดนฉุดค่ะคุณตำรวจ เป็นการสมยอม
ยืนยันจะไม่เอาเรื่องเนื่องจากมีใจให้กับกิ๊กหนุ่ม
พร้อมระบุว่าที่ผ่านมาถูกสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
คุณผู้ชมคิดเห็นกับเรื่องราวแบบนี้ว่ายังไง
ผมอยากอ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหลือเกินนะฮะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองคุยกันมาหน่อยสำหรับข่าวนี้
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวไปพบนายวิรัตสามีนะครับ
ที่ร้านขายของชำย่านตลาดบ้านท่อนะฮะ

นายวิรัติบอกว่านางสาวส้มภรรยาเนี่ยนะเขาเลือกแล้ว
เขาเลือกจะไปอยู่กับกิ๊กหนุ่ม โอ้โหมันเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหม โอ้โห เขาเลือก แล้ว
หลังจากไปเจรจากันสามคนที่โรงพักโดยช่วงสี่ทุ่มนะครับ
นางสาวส้มเนี่ยให้ญาติมาส่งที่ร้านเพื่อเอาโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็บอกว่าจะกลับบ้านที่อำเภอสันทราย
แต่ปรากฏว่านางสาวส้มเนี่ยขอลงกลางทางครับ

นายวิรัติเนี่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงสะอื้นนะ
ยอมรับว่า เคารพการตัดสินใจของภรรยา
และขอให้ทั้งสองฝ่ายครองรักกันให้ยืนยาว นะฮะ
แม้ว่าเขาจะต้องเสียใจจะ อยู่กับนางส้มมานานกว่าสิบสี่ปี

มีร้านขายของชำมีบ้านจัดสรรหนึ่ง

แม้จะเลิกลากันแต่ตนบอกว่า
จะยังเลี้ยงดูแม่น้องชายและลูกของนางสาวส้มเหมือนเดิม
เพราะถือว่าทุกคนเป็นครอบครัวที่ลำบากมาด้วยกัน
และหลังจากนี้นะครับเขาจะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน
สร้างเนื้อสร้างตัวต่อไปและยังไม่คิดจะมีรักใหม่
เพราะยังเจ็บกับความรักครั้งนี้
ส่วนการทำร้ายร่างกายนายวิรัติยืนยันว่า
ก่อนอันนี้ไม่เคยลงไม้ลงมือแต่หลังจากจับได้ว่า
นางสาวส้มไปมีกิ๊กเนี่ยนะฮะ
แล้วกิ๊กหนุ่มยังส่งภาพจูบกันด้วยมาเย้ย
ก็เลยโมโหทำร้ายไปด้วยความเจ็บแค้นครับ

ปรากฏว่ามีชาวบ้านมาแห่ให้กำลังใจนะฮะ

มีคนดูไทยรัฐทีวีให้กำลังใจพี่วิรัติเหมือนกันนะฮะ
ว่าปล่อยไปครับผมผมไม่ได้กล่าวกล่าวว่าแบบนี้นะเขา
เขาแนะนำมาปล่อยไปครับผู้หญิงแบบนี้เนี่ย
ไม่มีค่ากับเราหรอกบางท่านบอกว่าคนที่ไม่เลือก
คนที่คนที่ไม่ถูกเลือกเนี่ยบุญแล้วเป็นบุญของท่าน
หมายถึงพี่วิรัติเนี่ยโชคดีแล้วนะฮะนี่แหละครับ
โอ้โหมาเยอะทีเดียวนะครับขอบคุณมากเลยที่คุยกับเรา

แล้วก็เห็นใจพี่วิรัติเขามากกว่านะครับ